เพราะว่าจะมีความเคลื่อนไหวเรื่องการจับคั่วจัดตั้งรัฐบาล
พลังประชารัฐนัดแถลงข่าวจับมือกับห้าพรรคการเมืองในการตั้งรัฐบาลนะครับ
แล้วก็สอสอของพักเพื่อลงมติว่าจะไปร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐหรือไม่

หัวหน้าพักประชาธิปัตย์บอกยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะยกมือสนับสนุนให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนความชัดเจนในการร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐ
ขอให้รอฟังคำตอบที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ส่วนนางมาริกาบุญมีตระกูลมหาศุกร์
กรรมการบริหารพรรคทวิตข้อความยืนยันว่า
ต้องร่วมรัฐบาลกับลุงเพราะประเทศต้องเดินหน้า
และประชาธิปัตย์นักเลงพอคบได้ใจถึง
ขณะเดียวกันยังยืนยันกับสื่อมวลชนด้วยว่า
หลังประชุมกรรมการบริหารพรรคในวันพรุ่งนี้
จะมีข่าวดีอย่างแน่นอน

ได้ใช้เวลาในการอภิปรายอย่างเต็มที่
ไม่ไม่เป็นไรฮะใช้เวลาได้เต็มที่

ว่าถึงเมื่อไหร่หลังเที่ยงคืนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวมันจะ ยาวนาน กี่ วันก็ได้

ท่านคะทีนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรค

จำเป็นต้องไปปรากฏตัวในสถานที่การโหวตด้วยไหม
ก็แล้วแต่ กฎหมาย

ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ยืนยันว่าจะไม่เดินทางไปแสดงวิสัยทัศน์
ที่รัฐสภาพร้อมย้ำด้วยว่าตัวเองได้แสดงวิสัยทัศน์
ให้ประชาชนรับรู้มาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาอยู่แล้ว
ปิดท้ายที่พลังประชารัฐเตรียมแถลงข่าวร่วมรัฐบาลกับอีกห้าพรรคการเมือง
ทำให้การรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเวลานี้
พลังประชารัฐมีเสียงอยู่ในมือแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง
และต้องรอความชัดเจนจากภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ที่มีอีกหนึ่งร้อยสี่เสียง
ที่สุดท้ายหากไม่มีอะไรเหนือความคาดหมาย
พลังประชารัฐก็จะรวบรวมเสียงจาก ยี่สิบ พักการเมือง สองร้อยห้าสิบสี่ เสียง
เพื่อส่งพลเอกประยุทธ์กลับไปเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
ข่าวไทยบรัฐทีวีรายงาน